ข่าวต่อไปนี้ก็คงจะเป็นการตอกย้ำว่า

อย่าหาเรื่องนะอย่ามองหน้าใครโดยที่เราไม่รู้จักนะ

เพราะมีหนุ่มคนหนึ่งคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์
แล้วดันไปมองหน้าผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามากันห้าคน

พอมองหน้าปุ๊บไล่เลยครับไล่ตามรถล้ม
แล้วก็เอาไม้เบสบอลที่มีตะปูทุบตีปางตาย
แล้วถามว่ามองหน้ากูทำไมเหตุผลแค่นี้เองคุณผู้ชมนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับเขามีการโพสต์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตบัวทองจังหวัดบุรีรำ
อาการสาหัสปางตายเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคม
เหตุเกิดที่บริเวณยูเทิร์นหน้าวิทยาลัยชุมชนบุรีรำเยื้องกับอบตบัวทองครับ
ผู้ก่อเหตุมาห้าคนขี่รถกันมาสามคัน
คุณผู้ชมใครเห็นเหตุการณ์ช่วยแจ้งบ่อแสเพิ่มเติมหน่อย
เราติดต่อไปยังคนเจ็บคือนายกฤษณะศรีสุภาอายุยี่สิบหกปีเขาบอกว่า
เขาก็ขี่รถไปทำงานตามปกติ
จู่ครับรถจักรยานยนต์มาจากไหนก็ไม่ทราบ
จากนั้นอีกสองคันตามมาติดติดมาสมทบ
เขาก็พยายามวิ่งหนีไปที่อบตเพราะอยู่ห่างแค่สองร้อยเมตรเท่านั้น
กลุ่มคนร้ายตามไปใช้ไม้เบสบอลที่ตอกตะปูติดเอาไว้ที่ปลายเนี่ยนะฮะ
คว่างใส่คว่างใส่ขาตีใส่ขาจนเขาล้มกับพื้น
จากนั้นคนร้ายที่มาอีกก็ใช้ไม้เบสบอลกระดำตีแบบไม่ยั้ง
โดยหนึ่งในกลุ่มคนนั้นตะโกนว่ามึงมองหน้ากูทำไม

ซึ่งคนเจ็บยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้ว
แต่ว่าคนกลุ่มนั้นนะยังตีซ้ำจนเขาเจ็บปางตาย
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
สภาพขาหักครับขานี่หักพับขึ้นมาแล้วก็นอนร้องโอยโอยคือเจ็บ

ที่เกิดเหตุไม่เห็นไม้ครับ
ไม้นี่น่าจะน่าจะเตรียมมาด้วย
เพราะว่าผมถามน้องคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะไม้เนี่ย
แล้วก็ตรงจุดเกิดเหตุนี้ไม่มีไม้ตกอยู่

ก่อนหน้านี้สัก สามสี่ วันเนี่ย
คนที่พูดนี่เป็นคนเห็นเหตุการณ์และเป็นคนโพสต์นะ

เขาบอกว่าที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คนที่ขับรถตรงนั้นที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเถอะให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวชายกลุ่มนี้ดำเนินคดีให้ได้หน่อยเถอะ
แค่มองหน้ากันถึงขั้นกับต้องทำอย่างนี้เลยเหรอน่ากลัวมากนะครับ
รอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาแต่คุณค่านับอนันต์ ยิ้มค่ะคุณผู้ชม ยิ้มเลยค่ะ